จราเข้กันบ้างนะคะจราเข้หลุดออกมาจากฟาร์มค่ะ
ในพื้นที่ตำบลขโมงจังหวัดจันทบุรีทีนี้ชาวบ้านก็ช่วยกันล้อมจับนะคะ
เพราะกลัวจะเป็นอันตรายต่อคนในชุมชนเพราะจราเข้ตัวนี้ยาวถึงสองเมตรและดูตัว
ดูแค่หัวก่อนคุณแค่หัวใหญ่ขนาดนี้แล้วนะ
ตัวใหญ่พอสมควรนะคะซึ่งชาวบ้านก็ใช้เชือกคล้องจอราเข้หนุ่ม
กำลังเป็นนุ่มเลยนะคะความยาวสองเมตรขึ้นมาจากคูน้ำขนาดใหญ่ในสวนลำไยของชาวบ้านค่ะ
พอลากขึ้นมาได้แบบนี้ค่ะจราเข้ดิ้นรนนะเขาก็ต่อสู้เขาก็ดุเหมือนกันนะคะ
พยายามต่อสู้ ไอ้แดงลูกอย่าเข้าไปใกล้ลูก
นี่เขาก็ดิ้นรนต่อสู้แบบนี้นะคะถือว่าดุเหมือนกันนะคะ
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านได้รับแจ้งจากฟาร์มเพาะเลี้ยงจราเข้อยู่ในพื้นที่นี่แหละค่ะ
บอกว่ามีจราเข้หลุดออกมาจากฟาร์มสองตัวแล้วก็วันก่อนเนี่ยตามจับได้แล้วหนึ่งตัว
และก็มีคนมาเห็นจราเข้ตัวนี้นอนอาบแดดอยู่ที่คูน้ำในสวนลำไยแห่งนี้
ก็เลยได้แจ้งผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นเจ้าของสวนด้วยนะคะ
แล้วก็ระดมชาวบ้านมาช่วยกันนำจับแล้วก็ส่งฟาร์มไปดูแลเหมือนเดิม
ซึ่งขณะที่ไปจับก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเห็นภาพนี้
เขาบอกว่าเห็นจราเข้ตัวนี้คาบสุนัขสีดำลงไปกินในคูน้ำด้วย
นายถาวรจิระโสพลรักประมงจันทบุรีนะคะหลังจากที่ทราบเรื่อง
ได้สั่งการให้ไปตรวจสอบฟาร์มเลี้ยงจราเข้แห่งนี้
ที่บอกว่ามีจราเข้หายออกจากฟาร์มตัวเองสองตัว
ไปตรวจสอบหน่อยซิว่ามีสถานที่เลี้ยงที่มีความมั่นคงแข็งแรง
ตามหลักเกณฑ์หรือไม่รวมไปถึงมีใบอนุญาตของกรมประมงถูกต้องหรือไม่
เนื่องจากจราเข้เป็นสัตว์น้ำควบคุมที่อันตราย
เพราะได้รับรายงานว่ามักจะมีจราเข้หลุดออกมาบ่อยครั้งนะคะ
และหากตรวจสอบพบว่าไม่ถูกต้องตามระเบียบก็จะให้ดำเนินคดีกับเจ้าของฟาร์มค่ะ